ทุกคนนะคะวันนี้ที่แบบมา อุ่นหนาฝาคั่งเลยนะคะแล้วก็
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปบอกได้เลยค่ะว่า
คุณจะเจอมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขในแบบฉบับที่เป็นมัลลิกา
แล้วก็อยากจะขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะคะว่า
ได้ไปดำเนินคดีสองข้อหาต่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
หรือที่อ้างตัวเองว่าเป็นทนายอัจฉริยะนั้นนะคะ
ก็คือเกี่ยวข้องกับ ความผิดทางอาญาสองคดีนะคะ
คดีแรกได้แจ้งความไว้ที่โรงพักพญาไทเป็นคดีหมิ่นประมาทต่อส่วนตนนะคะ
จากกรณีที่ได้มีการพาดพิงชื่อและพาดพิงถึงบุคลิกลักษณะนะคะ
แล้วก็ตำแหน่งทางการเมืองที่เราดำรงอยู่
และทำให้คนนะคะเชื่อได้ว่าเป็นเรานะคะ
แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือเป็นพระราชบัญญัติ
ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ

จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
ซึ่งจากกรณีที่คุณอัจฉริยะเนี่ย

แล้วก็ให้ร้ายนะคะ
บุคคลซึ่งดำรงตำแหน่งเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็อยากเรียนทุกๆคนอย่างนี้
หลายคนอาจจะ สงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นนะคะ
กรณีที่ไม่ได้ออกมาตอบโต้ตั้งแต่ต้นอันเนื่องมา
ว่านายอัจฉริยะเนี่ยเขาไม่ได้ระบุชื่อผู้ใด
เพียงแต่ว่า แม้แต่นะคะกรณีที่ไปมีการยื่นเรื่อง
ก็ไม่ได้กล่าวโทษหรือระบุชื่อผู้ใด
แต่พอฟังซ้ำหลายรอบแล้วก็ได้มีการไปออกออนไลน์

ก็ปรากฏว่ารวบรวมแล้วเนี่ย มันทำให้นะคะการพาดพิงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
เนื่องจากว่าดิฉันเป็นผู้ที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพียงผู้เดียว
นอกเหนือจากนั้นมันมีอีกหลายคนที่รัฐมนตรีแต่งตั้ง แต่พอสอบถามจากผู้สื่อข่าวเองก็ดี หรือจากใครก็ดีนะคะ
แล้วก็อีกหลายเสียงที่มีการโทรศัพท์เข้ามายังไม่สิ้นสงสัยว่าจะเป็นผู้ใด
ดังนั้นเนี่ยพอเป็นสถานการณ์ลักษณะนี้เราคิดว่า เราก็คงจะต้องได้มีการแบบว่าออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจ
ทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะกลับเรียนว่า กรณีที่ ได้มีการแจ้งความสองคดี ซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวและพรบคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยนะคะ
เป็นคนละเรื่องกับกรณีที่คุณอัจฉริยะได้ทำหน้าที่ภาคประชาชนในการตรวจสอบนะคะที่เกี่ยวข้องกับหน้ากากอนามัยหรืออะไรต่าง
เพราะว่าดิฉันเองก็ทำหน้าที่ตรวจสอบนี้มาก่อนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในนามมูลที่มาริกา ไม่ว่าจะเป็นในนามผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้ หรือไม่ว่าจะเป็นในนามรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้
งานตรวจสอบลักษณะอย่างนี้ก็ทำมาอยู่เรื่อยๆ
แต่ทั้งนี้เนี่ยนะคะถ้าหากเรื่องที่มีการกล่าวหาอ้างอิงพาดพิงถึงนั้นเนี่ยนะคะ
คือมันไม่เป็นความจริงก็ต้องรับผิดชอบ
เพื่อให้สังคมสิ้นสงสัย แล้วก็เพื่อให้ความอึมครึมต่างๆคลี่คลายไป
ดิฉันคิดว่าการกล่าวหาแต่ฝ่ายเดียวไม่เป็นธรรม
มันกระทบถึงหน้าที่การงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ข้าราชการกระทรวงพา
แล้วก็มันทำให้ทุกๆคนเนี่ย มโน ผสมจินตนาการมากมาย
และบวกกับ ความมโน ผสมจินตนาการ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บนสังคมออนไลน์
ซึ่งบางทีเราทันได้ดูบ้าง ไม่ทันได้ดูบ้าง
นี้ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชน
และทุกคน และพร้อมตอบคำถามทุกคน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งออกหน้ากากอนามัย
หรือกิจการใดๆของผู้ประกอบการด้านหน้ากากอนามัย
ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ผู้ประกอบการห้างร้าน คนค้า คนขาย
แม้กระทั่งโรงงานหน้ากากอนามัยทั้งสิ้น
ข้อที่สอง ดิฉันขอปฏิเสธนะคะ
ฉันไม่เคยรู้จักไม่มีความสัมพันธ์
ไม่ได้ผูกพันไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้เป็นมิตร
กับผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับกิจการหน้ากากอนามัยของบริษัทใดๆเลย
ข้อที่สามในการทำหน้าที่ขออนุญาตตามระเบียบราชการนั้นนะคะ
สื่อมวลชนที่กระทรวงพาณิชย์ก็ดี หรือหลายๆท่านก็ดีก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า
เขามีคณะกรรมการที่มาจากกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
แล้วมีอนุกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนจากองค์การอาหารและยาหรืออย องค์การเภสัช
แล้วก็องค์กรมการค้าภายใน แล้วก็ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
จะไปแทรกแซงหรือว่าไปสั่งการหรือมีส่วน อย่างที่มีความพยายาม
ยัดเยียดข้อกล่าวหาให้กับฝ่ายการเมืองนะคะ และที่สำคัญที่สุด
ทุกคนว่า คือในเรื่องของการตรวจสอบ
ในภาคประชาชนก็ดีในภาคพนักงานสอบสวนชั้นไหนก็ดี
จนกระทั่งถึงกระบวนการยุติธรรมทุกกระบวนการ
และไม่ว่าจะมีการตั้งคณะทำงานคณะกรรมการใดๆขึ้นมาในสังคมไทยนี้นะคะ
ดิฉันยินดีให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ

แม้แต่กรณีของคุณอัจฉริยะ ในการที่จะตรวจสอบนะคะ
และขอให้เดินหน้าตรวจสอบทั้งมัลลิกาและทุกคน

ขอให้นำพยานหลักฐานรวบรวมให้ชัดเจน
แล้วนำไปให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วนำไปให้กับองค์กรตรวจสอบทุกๆองค์กร นะคะ

กรณีนี้ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนว่า
หลักฐานข้อมูลถ้าหากไม่ชัดเจน

กับการใช้คำพูดเพียงแค่สองสามคำ
ทำร้ายคนที่ทำงาน

สร้างความเสียหายให้กับคนที่ตั้งอกตั้งใจทำงาน
ไม่ว่าจะเป็นดิฉันหรือเป็นใครก็ตาม

และดิฉันเองเนี่ยนะคะ อยากจะกราบเรียนทุกๆท่านรวมทั้งคุณอัจฉริยะด้วยว่า
กระบวนการที่เรา ตรวจสอบผู้ใดก็ตามถ้าหากปราศจากซึ่งพยานหลักฐานข้อมูลที่ครบถ้วน
คุณจะไปหาความเป็นธรรม ให้กับประชาชนได้ยังไง
เพียงแค่ต้นกระบวนการที่คุณตรวจสอบ

เพราะฉะนั้น ดิฉันเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้
อยากให้ทุกคนไม่ใช่เพียงแค่คุณอัจฉริยะ
หากมีข้อมูลกรุณารวบรวม หลักฐานข้อมูลเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
กระบวนการสอบสวนไม่ว่าจะเป็นที่ใด
ดิฉันมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตนเอง
ดิฉันขออนุญาตนะคะว่าการตรวจสอบ
ไม่ว่าจะเป็นการกักตุนสินค้า
ไม่ว่าจะเป็นการขายเกินราคา
ไม่ว่าจะเป็นการกระทำการที่ผิดกฎหมายที่ใดก็ตาม
อยากให้คุณอัจฉริยะและทุกๆคน ทำการตรวจสอบอย่างเท่าเทียมกัน
อย่างเช่น กรณีที่มีหลักฐานคลิปวิดีโอ
นายบอย นายนุ่น นายนี่
มีการกักตุลสินค้ามีการจับกลุ่ม
มีหลักฐานมีพยานทั้งประเทศ
สิ่งเหล่านี้ก็อยากฝาก คุณอัจฉริยะ และฝ่ายตรวจสอบทั้งหมด
ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด
อย่ากระพริบตา ไม่ต้องห่วง
ดิฉันมั่นใจในตัวเองมาก เชื่อใจได้

ที่ปรึกษารัฐมนตรีมาหลายกระทรวงในรอบ สิบ ปีนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม
ไม่เคยดั่งพร้อย ไม่เคยถูกกล่าวหาไม่เคยไปกระทำการอันใด
ที่ทำให้คนเนี่ยสงสัยในพฤติกรรมไม่เคย
เส้นทางตลอดชีวิตการทำงานตั้งแต่สื่อมวลชน
จนกระทั่งถึงเส้นทางการทำงานการเมือง
ดิฉันยึดหลักความซื่อสัตย์ ความสุจริต
หลักการนี้ มันอยู่ในจิตสำนึก อยู่ในมโนสำนึก
ไม่ได้อยู่ในบุคลิกลักษณะ ไม่ได้อยู่ในหน้าตา
แต่มันอยู่ในมโนสำนึกอยู่ในจิตสำนึก
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีความรู้สึก
หมั่นไส้ ไม่ชอบใจ
พอมีสถานการณ์ถาโถมนู่นนี่นั่น
ไม่ถูกจริตจินตนาการมโนผสมโลงไปกันใหญ่
พูดด้วยความจริงใจไม่ใช่ดิฉัน

ดิฉันขอเรียกร้องทุกๆคนนะคะว่า
ทุกคนต่างก็ มีงาน มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบ
ทั้งตัวดิฉันเอง ท่านรัฐมนตรีว่าการ
ทุกๆคน รวมทั้งข้าราชการกระทรวงพาณิชย์

พวกเราต่างมุ่งมั่นทำงานฝ่าฟันภาวะวิกฤตนี้
ตลอดเวลาร่วมเดือนกว่าๆมานี่นะคะ
คุณรู้ไหมคะว่าหลายคนข้าราชการที่นี่
โดยเฉพาะที่กรมการค้าภายใน
อดตาหลับขับตานอน ตีหนึ่งตีสอง
ข้อมูลเอกสารการทำงานการกระจายการนึกถึงประชาชน
ระหว่างที่คุณกำลังหลับกันอยู่ เขายังทำงาน
เพราะฉะนั้น ดิฉันจึงอยากจะบอกว่า
ตลอดระยะเวลาเดือนกว่ามานี้ ในภาวะที่กำลังเกิดวิกฤต
ในภาวะที่ทุกคน กำลังดิ้นรน ในชีวิต
พวกเราทุกๆคนรวมทั้งข้าราชการกระทรวงพาณิชย์
เราทำงานแก้ไขวิกฤตเหล่านี้
ทุกวินาที ที่เขามีลมหายใจ
ทุกนาทีที่เขาหายใจ
ซึ่งอาจจะไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกคนได้

ในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งโลก
การที่เราคาดหวัง ที่จะให้ทุกคนทำงานให้ได้ดั่งใจคน

เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นเอง
ที่ทำหน้าที่เราก็ทำอย่างสุดกำลัง ความสามารถ
สภาวะ ที่กำลังเจอวิกฤตแบบนี้ ดิฉันอยากจะขออนุญาต
ขอความเป็นธรรมกับทุกคนว่า ไม่ควรจะเอาข้อกล่าวหา
การใส่ร้าย การป้ายสีโดยปราศจากข้อมูลหลักฐาน
มาทำให้ข้าราชการหรือแม้กระทั่งข้าราชการการเมืองที่ดำรงตำแหน่ง
เกิดความวิตกกังวลขาดสมาธิ ในการที่จะร่วมมือร่วมใจกัน
ฝ่าฟันแล้วก็สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ นั้นก็ต้องยุ่มย่อมรู้
ว่าคนทำงานจะต้องมุ่งมั่น ในการทำหน้าที่ทำความรับผิดชอบ
หน้าที่ของดิฉันมีเพียงแค่การให้คำปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ไปทำอะไรที่เป็นเรื่องเสียหาย เหมือนดังคน
ต้องการที่จะยัดเยียดข้อกล่าวหาจึงฝากพี่น้องประชาชน
พี่ๆน้องๆทุกคน ทุกคนจะไม่ตัดสินคน
โดยที่ปราศจากข้อมูลหลักฐาน นะคะและหลังจากนี้ถ้าเกิดใครผู้ใด
ต้องเปิดรับข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริต
อะไรต่างๆที่ไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งกรณีที่ มีคนใดกระบวนการใด
กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ที่จะใช้สถานการณ์ฉกฉวยโอกาส
สร้างซีนและฉากให้กับตนเอง แต่ขณะเดียวกันนั้น
พฤติกรรม ประสบการณ์ ประวัติ ที่ผ่านผ่านมา
เทียบกันแล้วเป็นอย่างไร และดิฉันอยากจะเรียกร้องให้คนที่เคยถูกกระทำ
เช่นเดียวกับดิฉัน ออกมาให้ข้อมูล
ออกมาให้ หลักฐาน

เพื่อที่ในสังคมนี้ การกล่าวหาใส่ร้าย มันจะไม่เกิดขึ้น
ขอบคุณค่ะ อันนี้เรามองว่าเป็นการกล่าวหา